เอ๊ะไง

แล้วต้องตามกัดฟัดกัน
ดูนะไม่เคยยอมปล่อย จะโดนไม่ใช่
อย จะโดนไม่ใช่น้อย คอยให้ความวุ่นวาย
วนเวียนทุกวันชาติ

ไม่จริงใช่ไหม ไปนะไปให้ไกลๆ อย่าใกล้ อย่าใกล้ ไปนะไปให้ไกลๆหมั่นไส้หมั่นไส้เห็นหน้าแล้วอารมณ์เสีย ต้องเคลียร์ทุกวัน ไม่ชอบอะไรจะ

จะเอาอย่างนี้ จะเอาอย่างนั้น
ดูแล้วคงไม่รอด คู่ฟัดคู่

นี้จะเอาอย่างนั้น ดูแล้วคงไม่รอด เพราะเราคู่กัน สนับสนุนโดยน้ำปลาร้าต้มสุกตราแม่บุญล้ำ
อร่อยล้ำต้องลอง ทรอยลาจิน่าอัลติเมทคอลลาเจน
เซรั่มเรื่องผิวต้องไทรลาจีน่าใหม่ไฮลักซ์
รีโวดีให้คุณใช้ชีวิตได้มากกว่า เฮ้ย
มีบริษัทที่กรุงเทพส่งเมลมาเสนองานให้ทำการตลาด
นี่นะจ๊ะ ใบตองอีกแล้ว จะเอายังไงฮะทำ
ก็ใบตองสองคำก็ใบตอง ถ้าชอบนักก็ไม่
ด้วยกันเลยไป กลับกรุงเทพก็ดีเหมือนกัน
ไม่มีใครรักฉันเลย ทุกคนเอาแต่รัก
ไปต่อ

มีบริษัทที่กรุงเทพส่งเมลมาเสนองานที่ทำการตลาดนี้

มีบริษัทที่กรุงเทพส่งเมลมาเสนองานที่ทำการตลาดนี้
กลับ

วล่ะ คุณปอย

หัวหน้าน่าจะต้องหาคนทำบัญชีใหม่ให้กับกลุ่มเกษตรบ้านทุ่งตุ้งแช่แล้วล่ะค่ะ

ปอยเขาได้งานใหม่แล้ว

อีกไม่นานเขาคงจะได้กลับไป
อืม

อืมกำลังตัดสินใจอะ

ใครจะไปงานแต่งของใบตองกับผมล่ะครับ

คิดว่าจะรั้งกันไว้เพราะชอบกัน

รั้งไว้เพราะกลัวไม่มีคนใส่ซองให้แฟนกับตัวเอง

มันหลอกให้รู้สึกดีแล้วก็เอาการ์ดมาตีแสกหน้า

คุณปอยคุณปอยผมทำอะไรผิดครับ

ยังมีหน้ามาถามอีกนะ ก็หัวหน้าเอาการ์ดแต่งงานมาหยามหน้าฉันอะ
คงดีใจมากสินะ ที่จะได้เป็นเจ้าบ่าวอะ

ก็ ใบตองเขาฝากมาให้นะครับผมก็ได้มาเหมือนกันนี่ไง
ทำไมหัวหน้าได้ซองเหมือนกันอะ

จะไม่ให้ผมขำได้ยังไง ก็คุณปอยปล่อยไก่ตัวเบ้อเร่อขนาดนี้
คิดได้ยังไงว่าผมจะแต่งงานอะ

ถ้าไม่ให้คิดว่าแต่งงานจะให้คิดว่าแจกซองผ้าป่าหรือไง

แล้วจะเอาซองที่ไหนใส่ไปงานใบตองเนี่ย
สงสัยคงต้องใส่ซองขาวแล้วมั้ง
คนเขาจะคิดไหมว่าเป็นซองผ้าป่าหัวหน้า
ถ้าคุณปอยไม่รังเกียจ ก็ใช้ซองเดียวกับผมก็ได้นะครับ
ก็ไม่ได้เป็นอะไรกันสักหน่อย จะใส่ซองเดียวกันได้ไง
แล้วต้องเป็นอะไรกันเหรอครับ ถึงจะใช้ซองเดียวกันได้

อืม
ไอ้คนบ้าเกือบทำฉันหนีกลับกรุงเทพแล้วไหมล่ะ

จะเอาอย่างนั้น ดูแล้วคงไม่รอด คู่ฟัดคู่กัน
นั้นได้อย่างนั้นอย่างนั้นไม่ชอบอย่างฉัน
จะได้อย่างฉันและอย่างฉันอย่างฉัน
จะเอาอย่างนี้ จะเอาอย่างนั้น
ดูแล้วคงไม่รอดผู้ฟัดคู่กัน
อะเท่านี้ก็เรียบร้อย พ่อ เป็นอะไรเนี่ยเขี่ยข้าวเล่นเป็นเด็กๆ
ก็มาตอนกลางวันน่ะ พ่อไปเจอบักเหยินมาน่ะสิ
เอ้า ก็ไม่เห็นจะแปลกเลย โอ้ย
ก็คนหมู่บ้านเดียวกันไม่เจอสิแปลก
นั่นสิจ้ะพ่อ บ้านทุ่งก็ใช่ว่าจะกว้างใหญ่
เดินวนไปวนมาก็ทั่วตำบลแล้วมั้งจ๊ะ อืม
อันนั้นนะพ่อก็รู้ แต่ที่พ่อเครียดเนี่ย ก็เพราะว่า

ได้หัวหน้าคนใหม่มาเนี่ยดีขึ้นไหม

ก็บ่ได้แตกต่างจากการใส่ปุ๋ยเคมีดอก
ประหยัดรายจ่ายได้ตั้งบักหลายไหมพ่อกำนัน

เนาะ ดีแล้วทีนี้นะมีเงินมีทองก็เก็บเอาไว้ใช้อย่างอื่นบ้าง จ้า
เออเหยิน โอ้โหนี่เหลืองมาทั้งตัวนะทั้งคอทั้งข้อมือทั้งแหวน

แขวนี่มันเหลียงอยู่แล้วพ่อใหญ่กำนัน
เบิ่งดูเบิ่งดูแหละทุกคน
ก็ทำเอาพ่อคิดไปไกลว่ามีอะไรไม่ชอบมาพากลเลยละจ้ะ

แล้วไอ้เหยินมันก็ขี้เกียจจะตาย
พ่อว่านะ มันต้องกลับไปเล่นการพนันแน่ๆเลย
คิดมากนะพ่อ นายเหยินเขาอาจจะทำงานหนักแบบที่เราไม่รู้ก็ได้นะจ๊ะ
ถ้าเป็นอย่างนั้นมันก็ดีสิลูก แต่ใครๆเขาก็รู้ว่าไอ้เหยินเนี่ยนะ
มันเป็นผีพนันตัวพ่อเลย ขี้เกียจก็ขี้เกียจไม่ทำมาหากิน
อันนี้พ่อพูดจริง นี่แม่ยังจำได้เลยนะ สมัยที่พ่อเขาเป็นผู้ใหญ่อะ
พ่อก็ต้องไปประกันตัวไอ้บักเหยินเนี่ยนะคดีอะไรรู้ไหมเล่นไฮโล
โหแม่แต่คนเรามันจะปรับปรุงตัวกันไม่ได้เลยเหรอจ๊ะ

เนาะมันต้องดูอะไรหลาย ๆ อย่างนะพ่อเนาะ

หรือว่ารวยจากการทำมาหากิน

สนับสนุนโดยน้ำปลาร้าต้มสุกตราแม่บุญล้ำ อร่อยล้ำต้องลอง

ให้คุณใช้ชีวิตได้มากกว่า

ดื่มให้สายฝนสักแก้วหนึ่งนะจ๊ะ
หมดแก้วเนี้ยสายฝนเล่าทุกอย่างเลย
สนับสนุนโดย ซุปน้ำฟ้าไทย อร่อยใส ๆ ไขไม่มี
รู้ใจ save ค่าประกันภัยของคุณสูงสุด สามสิบ

ถ้ายังไม่ตื่นแล้วจะรับสายหัวหน้าได้เหรอ

ก็ที่ที่หัวหน้าขอฉันเป็นแฟนไงล่ะ
โอเคครับ งั้นคุณปอยรอแป๊บหนึ่งนะครับ
จ้ะ
หัวหน้า จะรีบไปไหนเลยครับ
กำนัน

หัวหน้าทำไมมาช้าจังล่ะ

แกให้ผมช่วยสืบข่าวจากชาวบ้านนะครับ
เห็นสงสัยว่ามีบ่อนเปิดที่บ้านทุ่งนะครับ

คิดว่าพ่อสงสัยเรื่องเราสองคนซะอีก

คุณปอยถึงไม่อยากให้กำนันรู้เรื่องของเราสองคนด้วยเหรอครับ

กลัวพ่อโกรธ

ทำไมกำนันต้องโกรธด้วยล่ะครับ

โห

ปืนเป็นหมาหงอยแบบนี้สงสัยงอนแน่เลย เอางี้ ฉันให้รางวัล เราสองคนไปเดทกันไหม เดท ที่ไหนเหรอครับ โอ้จะที่ไหนล่ะผู้ใหญ่ก็ต้องคาราโอเกะ
ไม่เอา
ฉันไม่ไป เดี๋ยวศีลขาด
อีก โอ้ยไม่ขาดหรอกผู้ใหญ่มานี่มานี่มา

โอ้โหจะที่ไหนล่ะผู้ใหญ่
ก็รู้ว่าคนอย่างไอ้เหยินเนี่ยนะถ้ามันรวยเนี่ยมันเป็นที่

ฉันตัดไฟแต่ต้นลม ฉันไม่ไป อีกอย่างกำนันก็เคยไปคนเดียวออกบ่อย
ทำไมงวดนี้ต้องมาชวนฉัน ก็อย่างที่บอก
อยากจะชวนให้ไปดูไอ้เหยินด้วยกัน ไม่มีอะไรจริงๆ
จริง เชื่อสิ
หัวหน้า ดูหนังเรื่องเดียวต้องจัดเต็มขนาดนี้เลยเหรอ?
ผมไปซื้อที่ตลาดมานะครับ อ๋อจริงๆมีสูตรด้วยนะ

กผมก็อยากจะแต่งตัวเบาๆหน่อย
จ้ะ เบาก็เบา

เดี๋ยวผมจะพาไปกินร้านอาหารที่อร่อยที่สุดเลย
ไปสิ

ผัดกะเพราร้านนี้อร่อยมากเลยนะ
ปกติแล้ว คุณปอยชอบไข่ดาวแบบกรอบ หรือว่าแบบปกติ

เฮ้ยหัวหน้าแล้วทำไมไม่เอาไว้กินเองอะนี่
ก็ผมกินกรอบๆมาเยอะแล้วอะ
ก็ให้คุณปอยไง
หัวหน้านี่ก็กินง่ายอยู่ง่ายเหมือนกันเนอะ อืมก
แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้ตัวคนเดียวแล้วนี่นา
แบ่งกัน อืม นี่

ไม่เรียกคุณปอยแล้วเหรอ อ๋อ
ผมเห็นว่าเราสนิทกันมากขึ้นแล้วอะ
หรือว่าปอยอยากจะให้ผมกลับไปเรียกคุณปอยไหม

อุ้ยเฮ้ยน้องสายฝน มองหาใครอยู่จ้ะพี่ มองหาสายฝนอยู่หรือเปล่าจ๊ะเปล่าจ้ะ ไม่ได้ม
หาสายฝนจ้ะ แหมพี่ถึกก็คิดถึงสายฝนน่ะ
ก็แค่โทรหาสายฝนปุ๊บสายฝนก็จะไปหาพี่ปั๊บเลยจ้า ไม่ต้อง
พูด เอาเป็นว่าเราไป

ยมานะ ดีสิจ้าพี่มาเถอะจ้าสายฝน คิดถึงพี่ถึกจ๋า นั่งให้สายฝนตรงนี้นะจ๊ะเดี๋ยวสายฝนจะริน ให้พี่เองจ้ามันจะดีเหรอสายฝน มันจะดี เหรอจ๊ะ
รอเรือรัวเลย คิดถึงคิดถึง พี่ถึกเนี่ย
มาได้จังหวะพอดีเลยนะจ๊ะ สายฝนว่างพอดีเลย อย่างเงี้ย

ทำไมวันเนี้ยที่ร้านคนเยอะจังอะ อุ้ยพี่วันนี้ร้านคนเยอะ
เป็นเพราะว่าเขามาฉลองที่ได้เงินกัน ส่วนบางคนนะ
เขาก็มาย้อมใจที่เสียเงินนะจ๊ะ แล้วพี่ถึกละจ๊ะ มาฉลองหรือว่า
มาย้อมใจ ก็มาแค่คนที่มีดนตรีในหัวใจ

บางคนก็มาย้อมใจ บางคนก็มาฉลอง

ม อย่างนั้นล่ะจ้ะ
นับสนุนโดย ซุปน้ำฟ้าไทย อร่อยใส ๆ ไขไม่มี
รู้ใจ save ค่าประกันภัยของคุณสูงสุด สามสิบ
ไอ้ถัง พ่อจะทำยังไงดีวะ พ่อผิดไปแล้วลูก
พี่ถึงปั๊มสายฝนจ้า พี่จะไม่รับผิดชอบสายฝนใช่ไหม อุ้ย
ใช่ไหมพี่
ชอบอะไรจะได้อย่างนั้นได้อย่างนั้นอย่างนั้น
ไม่ชอบอย่างฉันจะได้อย่างฉันอย่างฉันอยาก
สนับสนุนโดยใส่ใจตัวเองทุกวัน

พร้อมไฮยาลูรอนให้ผิวดูเนียนใส glow สวย

แล้ว ปอยชอบฉากไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า?

ฉากบูก็สนุก ฉากบอกลาก็น้ำตาไหลเลย
แล้วฉากโรแมนติกอะ
ฉากโรแมนติกเหรอ อืม อืม
เฉยๆนะ แบบว่าไม่ค่อยอินเท่าไหร่

แต่ในชีวิตจริงอะยังอินเลย

กลับบ้านกัน ฉันจะได้อย่างฉันอย่างฉันอย่าง ฉันจะเอา อืม
อย่างนี้จะเอาอย่างนั้น ดูแล้วคงไม่รอดคู่ฟัด

ไปแล้วนะ อืม

อืม

เดี๋ยวแม่มาเห็น

ปอยว่าอะไรนะผมไม่ค่อยได้ยินเลยเมื่อกี้อะไร ได้ยินไม่ชัดอะ
บอกรอบเดียวพอเดี๋ยวได้ใจ

จ๊ะ โอ้ ก็เห็น

ต้องไปนอนให้ครบแปดชั่วโมง ถ้าไม่ครบแปดชั่วโมง แม่เหี่ยว
หน้าเหี่ยวไม่ได้ลูกคนเป็นนางงามมันต้องหน้าเต่ง

อย่างนั้นละจ้าอีกสักแก้วนะพี่นะกำลัง
สนุกเลยนะ ดื่มให้สายฝนหน่อยนะ หมดแก้วหมดแก้วเก่งมากอีกสักแก้วนะพี่ เอางั้นเหรอ แก้ว

เออเอาเลยพี่เด้งเย
เดี๋ยวสายฝนจะชี้เป้าเรื่องบ่อนให้นะจ๊ะ อืม โอ้ยพี่เถิก จ้ะ

พูดแต่แต่เช้าเลยนะจ๊ะแม่ประนอม
ไตไตไตไตไตไตไตไตไต
ตายตาย เนี่ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
ฝนเองจ้าไม่ใช่แม่ประนอม
ตกใจหมดเลยลูกอุ้ยผมนึกว่าใคร

แล้วมานอนตรงนี้ทำไมล่ะลูกฮะ
ก็แม่นะสิจ๊ะบอกว่าให้รอเปิดประตูให้พ่อก่อน

แล้วนี่พ่อกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่จ๊ะ

วิ่งชุดนี้เนี่ยนะ
ใช่ไงลูก เมื่อวานเนี่ยพ่อไปประชุมที่อบตมา
เขาบอกมีแคมเปญใหม่นะบอกว่าใส่ชุดไหนก็ได้
ออกกำลังกาย ที่ไหน ก็ได้ลูก
กินอะไรเนี่ย เช้าแล้วเนี่ยไปอาบน้ำลูกไปไปขึ้นบ้านไป
เหม็นมานอนรอพ่อตั้งนานไปไปอาบน้ำลูกไป

พ่อ ปู่ทวด เฮียด

ไอ้ถัง พ่อจะทำยังไงดีวะ

เมื่อคืนน่ะพี่ถึกทำอะไรลงไป

พอตื่นขึ้นมาอีกทีก็เห็นน้องสายฝน

เมื่อคืน หืม

เออ ดูสิอย่าร้องได้ไหม
จ้ะหยุดร้องได้ไหมอย่าร้องนะ
จะไม่ให้ร้องได้ไงพี่
เมื่อคืนพี่รุนแรงกับสายฝนมากเลยนะ

เหมือนพี่จะไม่รับผิดชอบสายฝนอย่างนั้นน่ะพี่จะไม่รับผิดชอบสายฝนใช่ไหม ใช่ไหมพี่ รับ
ผิดชอบเหรอ รับผิดชอบ รับผิดชอบ แม่ประนอมตกใจหมดเลยจ้ะ
ใจอะไรฉันเอง ว่าแต่พ่อเถอะ

อะไรหึ ก็

ประนอม โถ พ่อ พ่อก็เป็นคนดีอยู่แล้ว
โถดูซิแม่เห็นพ่อนำมายืน

จะหันไปกอดพ่อหาไม่เจอเลยคิดถึงอะ ก็ก็ไอ้ผู้ใหญ่ตุ๊กนะสิโอ้โห
มันไลน์มาแต่เช้าเลย บอกว่าประตูน้ำน่ะเปิดไม่ได้ ทำไม
พ่อก็กลัวชาวบ้านน่ะไม่ได้ใช้น้ำกันไง ก็เลยต้องไปตามช่าง
ตั้งแต่เช้ามืดเลยจ้าแม่ประนอม ประตูน้ำเปิดไม่ได้ก็ไป
ไปติดน้ำสิ ประตูน้ำคนละประตูกัน
เอาหน้าพ่อไม่ต้องกังวลพ่อต้องรักษาสุขภาพบ้างนะ
ดูสิกลับก็ดึกตื่นก็เช้าอันนี้ หืม
เดี๋ยวแม่ไปทำอาหารให้กินนะ อยากกินอะไรอยากกินอะไรอาจารย์ อะ

นมไหมพ่อ โอ้ยใส่เนยจ้าใส่เนย สนับ

ชายเนเจอร์สี่อะเซโรราเชอรี่สกัดเข้มข้นผสานผักและผลไม้
สกัดใหม่ลักซ์กลูต้ากลิ่น mixed berry ผสานกลูต้าสามเท่า
พร้อมไฮยาลูรอนให้ผิวดูเนียนใส glow สวย

เป็นแฟนกันไงล่ะจ๊ะ ใครเป็นแฟนกันนะ กำนันถึกมีเมียน้อยเหรอ ไม่ชอบอะไรจะได้อย่างนั้น
อย่างนั้น ไม่ชอบอย่างฉันจะได้อย่างฉัน อย่างฉันอย
สนับสนุนโดยใหม่ที่สุดของโยเกิร์ตริชเชส
สมบุกไข่มุกเต็มเม็ด อร่อยฟินเต็มคำ
สินเชื่อร้านสะดวกซักทางเลือกของคนอยากมีธุรกิจ
ดอกเบี้ย ศูนย์จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ นานสูงสุด เจ็ด ปี
ปุ๋ยสุดเด็ดปีนี้จากปุ๋ยซอยเมด
เป๊ะทุกถุง แรงทุกเม็ด
ดูแลตัวเองดีทุกวันก็ดีแบบเนี้ยเนาะ

เรื่องที่พี่ให้หนูจัดการอะเรียบร้อยหมดแล้วนะ

ขยับไปทางไหนอะก็ดูดีไปหมดเลยอะ

จริงที่ไหนนะจ๊ะ ข่าวมั่ว ฉันยืนยันกับแหล่งข่าวมาแล้ว
ว่าหวานใจของหัวหน้าดอนอะไม่ใช่ใบตองจ้ะ
อุ๊ย แล้วใครล่ะจ๊ะ

หิวน้ำจังเลยอะ มีน้ำไหมครับ
นี่จ้ะ
ใช้หลอดเดียวกันด้วย
หรือว่าหนูปอยกับหัวหน้าดอนเขาจะ
สามร้อยห้าร้อย ดีมาก อันนี้จ่ายสามร้อย

ดีที่สุด นี่แหละที่ฉันต้องการ
โอ๊ย
เป็นลูกสาวแม่ประนอมนี่มันดีจริง

ปล่อยให้แม่ออกมาซื้อของเข้าบ้านคนเดียว
ส่วนตัวเองก็ไปตะและแต่แต่เฝ้าผู้ชาย
จนชาวบ้านชาวช่องเมากันไปทั่วละ
ชาวบ้านชาวช่องที่เขาเมาส์กันนี่เป็นปากของชาวบ้าน
เขาที่มัดรวมกันมาแล้วผ่านปากแม่สุรีคนเดียวเหรอ
แหมแม่ประนอมก็พูดไป
นี่ฉันหวังดีเลยนะที่ได้มาเตือนเนี่ย
ก็ลูกสาวตกงานจนเป็นขี้ปากชาวบ้านไม่พอ
แถมยังโดนเมาส์ไปอีกนะว่าวันๆเฝ้าแต่ผู้ชาย

เรื่องหน้าบางขอให้เป็นหน้าที่ของฉัน
ส่วนใครอยากจะยืนหน้าหนาแล้วก็รู้สึกรับไม่ได้อะ
เรื่องอย่างนี้ฉันบอกเลยฉันชิน

ชินที่ลูกสาวไปเที่ยวไล่เที่ยวคือหาผู้ชายเนี่ยเหร

ลูกสาวฉันน่ะสวยได้ฉันมาเต็ม
เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องแปลกหรอก
ถ้าเกิดว่าจะมีผู้ชายมาติดอะลูกฉันไม่ต้องไปติดผู้ชาย
ผู้ชายก็มาต่อคิวติดเต็มไปหมด
เอ๊ะ ว่าแต่ลูกสาวเธอเถอะมีหมา
อุ๊ย ขอโทษ มีใครมาแลบ้างไหม
แต่ถ้าไม่มีนะเช้าเนี่ยจูงลูกไปตลาดด้วย
เผื่อผ่านฝูงอะไรอะมันจะมองบ้าง
อ้าวพ่อกำนันสวัสดีจ้าสวัสดี จ้า จ้าอ่าหวัดดีหวัดดี จ้ะ
ไปไหนกันมาจ๊ะเนี่ยฮะ อ๋อพอดีเราสองคนไปทำสินค้าฟางข้าวมาจ้ะ
เอาแล้วนี่พ่อกำนันมาวัดคนเดียวเหรอ?
แม่ประนอมไปไหนละจ๊ะ อ๋อ แม่ประนอมนะเขาแวะซื้อของที่ร้านชำ
ฉันก็เลยแวะมาหาหลวงพ่อก่อน เบิ่งหนูปล่อยติล่ะมัวแต่ไปอยู่กับ
หัวหน้าดอน ปล่อยให้แม่ประนอมต้องมาซื้อของคนเดียว เอ๊ะ
ว่าแต่เรื่องหนูปอยกับหัวหน้าดอนนี่เป็นเรื่องจริงอยู่บ่จ้าพ่อกำนัน
เดี๋ยวนะอะไรจริงอะไรไม่จริงนะ
ก็เรื่องที่เขาว่ากันว่าสองคนเนี่ยเป็นแฟนกันไงล่ะจ๊ะ

พลอย
พ่อ

พ่อจ๋าแม่จ๋าหนูกับหัวหน้าไม่ได้ตั้งใจจะปิดบังพ่อกับแม่จริงๆนะจ๊ะ
ใช่ครับ พวกเราแค่ยังหาจังหวะบอกไม่ได้ครับ
หาจังหวะบอกไม่ได้ แต่ให้ผมรู้จักปากชาวบ้านเนี่ยเลยหัวหน้า
พวกเราขอโทษนะจ๊ะ ใครจะไปคิดละจ๊ะว่าเคมีของเราสองคนจะดีจนชาวบ้านเอาไปพูดแบบนี้จ้ะ
หัวหน้าเนอะ อืมอยากจะเล่นจริง อะไรแล้ว มานี่มานี่มานี่

พ่อ ก็ตอนแรกๆพ่อก็ยังปลื้มหัวหน้าดอนอยู่เลยนี่จะอะไรจะไปโวยวายทำไมเล่า
ขอเล่นต่ออีกนิดนึง แต่ว่า
ถ้าจะคบจะหากันเนี่ย ผมก็ไม่ว่าอะไรหรอกนะ
แต่ถ้าหากทั้งคู่ จะ จะรักกัน ก็ต้องให้เกียรติกัน

ครับ ผมจะไม่ทำให้ปอยเสียหายครับ อืม ดี
วันนี้ งานเข้าแล้ว
งานอะไรเหรอพ่อ อ๋อเอางานลากงานหลวงสินี่ไง
อบต อืม อ่าอบต เออลูกปอยเดี๋ยวพาแม่กลับบ้านเลยนะ
พอดี ฮัลโหลอะไรนะ หมาอยู่แถวตู้ไฟฟ้าไฟฟ้าดับเหรอ
ตั้งใจทำงานนะพ่อ ขยันจริงๆ
กระเถิบออกมานิดสิลูก จ้ะ แยกออกแล้วจ้ะ

โอ้ยโอ้ย
อย่างนั้นไม่ชอบอย่างฉันจะได้อย่างฉัน ฉันอย่างฉันจะเอาอย่างนี้จะเอาอย่างนั้น เฮ้ย น้องแต่ผลเลยจ้ะ น้องแต่ผลโทรมาทำไมล่ะ
แหมพี่ คนเป็นเมียจะโทรหาผัวไม่ได้เลยเหรอจ๊ะ
ก็สายฝนคิดถึงคิดถึงพี่ถึกนี่จ้ะพี่ จะมาคิดถึงพี่ทำไมล่ะจ๊ะ
ก็พี่บอกแล้วไง ว่าเรื่องระหว่างเราอะ มันเป็นไปไม่ได้
พี่ถึกอย่าพูดไปอย่างนั้นจ้ะ อย่ามาพูดจาตัดรอนสายฝน
ฟังแล้วใจบางไปหมดเลยพี่ ยังไงไม่ต้องโทรหาพี่อีกนะ
เฮ้ย
ไม่ให้โทรก็มาหาเลยเป็นไงจ๊ะพี่ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยโอ้ย น้องสายฝน
ตอนแรกแม่ได้ยินข่าวจากแม่สุรีนะแม่ตกใจหมดเลยอะ
ตกใจที่หนูมีแฟน หรือว่าตกใจที่หัวหน้าเป็นแฟนหนูจ๊ะ
เรานี่มันไวไฟได้แม่นะเราเนี่ย
คนถูกจะไม่เสียใจ
แต่ถ้าไม่รู้จะรักใคร

ยิ้ว
หัวหน้าคะ ขอถามหน่อยนะ
คือมันมีอะไรดนจิตดนใจทำให้หัวหน้าเนี่ย

ก็พูดเล่นๆแต่อยากรู้จริงๆนะคะ ถ้าจะมีอะไร
โดนจิตโดนใจก็ คงจะเป็นความน่ารักของปอยนะครับน้าประนอม
น่ารักเหมือนแม่ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้เรียกอะไรนะฮะ
น้าประนอม น้าประนอมมันมันดูห่างเหินเนาะ น้าประนอมครับ
เอาอย่างนี้ อืม เรียกใหม่ดีกว่า แม่ประนอม
น่ารัก โหมีคนได้ลูกใหม่แล้วยิ้มไม่หุบเลย
ลูกใหม่น่ารักเลยเนาะ หัวหน้า เดี๋ยวฉันกับแม่กับ
ก่อนนะ ครับปอย ไปไปไปกลับบ้านกลับบ้าน
ปล่อยพิธีกร เดี๋ยวมีคนมาเห็นเข้า ไม่จ้ะ อุ้ยพี่
ใครจะมาเห็นล่ะใส่ฝนดูลาดเรามาหมดแล้วนะ
ทั้งมองซ้าย มองขวา มองซ้าย มองขวา
ก็ไม่เห็นมีใครนอกจากไก่ในเล้าเนี่ยพี่ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

เดี๋ยวพี่ถึงให้ตังค์เอาเอาไปห้าร้อยนะ โหพี่
ระดับกำนันถึกห้าร้อยเองเหรอจ๊ะ เอาพันหนึ่งแล้วกัน
อะปล่อยพี่ถึกก่อน อะ โอ้ย มันต้องอย่างนี้จ้ะ
แหมพี่น่ารักที่สุดเลย โอ้ยโอ้ยพอพอพอ
ไปไปกลับไปแล้วไปกลับไปก่อนเดี๋ยวมีคนเห็น โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย
กำนันถึกมีเมียน้อยเหรอ สนับสนุนโดยใหม่ที่สุดของโย
เกิร์ตริชเชสผสมบุกไข่มุกเต็มเม็ด อร่อยฟินเต็มคำ สินเชื่อ
สะดวกซักทางเลือกของคนอยากมีธุรกิจ ดอกเบี้ย ศูนย์จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์
นานสูงสุด เจ็ด ปี ปุ๋ยสูตรเด็ดปีนี้จากปุ๋ยซอยเมด

เฮ้ย ไอ้ต้อมแกต่อยหัวหน้าดอนทำไม
แกยอมรับความจริงได้แล้ว ว่าระหว่างฉันกับแก
มันเป็นอย่างอื่นไม่ได้นอกจากคำว่าเพื่อน
ติดหนี้พนันจนหมดตัว ที่นาก็ไปฝากเขาขาย
บ้านก็โดนยึดอีกเหรอครับ เรื่องที่พ่อสงสัยก็เป็นจริงสินะ
ป๊อกเก้าสองเด้ง

อะไรนะ เล็บดุ

แผนอะไรเงี้ย ขนลุก ไม่ไม่ทิ้งพี่ผมรับผิดชอบ อย่าทิ้งเขานะฮัลโหลอะไรนะ หมาอยู่แถวตู้ไฟฟ้าไฟฟ้าดับเหรอ หนูกัดปากกันแล้วเมื่อกี้ เอ๊ะไง

ไม่เคยยอมปล่อย จะโดนไม่ใช่น้อย จะโดนไม่ใช่น้อย คอยให้ความวุ่น

ไม่ชอบเห็นมันไม่จริงใช่ไหม ไปนะไปให้ไกลๆ อย่าใกล้อย่าใกล้ไปนะไปให้ไกลๆ มันไส้มันไส้เห็นหน้าแล้วอารมณ์เสีย ต้องเคลียร์ทุกวัน ไม่ชอบอะไรจะได้อย่างนั้นได้อย่างนั้นอย่างนั้น
ไม่ชอบอย่างฉันจะได้อย่างฉันและอย่างฉันอย่างฉัน
จะเอาอย่างนี้จะเอาอย่างนั้น
ดูแล้วคงไม่รอด คู่ฟัดคู่กัน
ไม่ชอบอะไรจะได้อย่างนั้นได้อย่างนั้นอย่างนั้น
ไม่ชอบอย่างฉันจะได้อย่างฉัน อย่างฉันอย่างฉัน
จะเอาอย่างนี้จะเอาอย่างนั้น
ดูแล้วคงไม่รอดเพราะเราคู่กัน